ตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับการหายตัว
ปริศนาของผู้ชายด้านหลังของผมเนี่ยครับนี่คือหมอสอง
นะฮะหมอสองนี่เป็นหมอศัลยกรรมชื่อดังเปิดคลินิกของ
ตัวเอง คลินิกอย่างเดียวเป็นร้อยล้านอะ ใช่ค่ะก็โด่ง
ดังเป็นหมอชื่อดังใครก็รู้จักนะคะก่อนอันนี้แต่งงาน
กับหญิงแย้ ใช่คือคนนี้แล้วล่าสุดเนี่ยเขาไปเที่ยว
ต่างประเทศเขาไปเที่ยวเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไปหลาย
ประเทศเลย แล้วปรากฏว่าจู่ๆหายตัวไปติดต่อไม่ได้
เป็น สิบ ยี่สิบ วัน สาม สัปดาห์ เก้า ประเทศ และคลิปไลฟ์
ครั้งสุดท้ายเมื่อ ยี่สิบแปด กันยาเป็นคลิปนี้ฮะลองดู
ครับก่อนที่เขาจะติดต่อไม่ได้เลยฮะ ตอนนี้ผมอยู่
ที่ด้านหน้านี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าโรงแรมนี้นะฮะ
ครับที่เมืองโบโบดิโอราโซนะครับประเทศบูกินา
ฟาโซนะครับ เนี่ยฮะชมบรรยากาศด้านหน้าโรงแรมนะครับ
สำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับต้องตื่นเช้าหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
เรากำลังจะเตรียมตัวเดินทางแบบยาวๆนะฮะยาวๆ
อีกแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยประเทศเขาเนี่ยเขานั่งจะยาว
มากเลยนะครับแต่เรากำลังจะเดินทางไปที่ ชายแดน
มาลีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เตรียมตัวนะครับเพื่อจะข้าม
ชายแดนนะฮะแล้วก็ไปที่เมืองเจเน่นะครับแล้วหลัง
อย่างนั้นถ้าเวลาอำนวยเราจะยาวไปถึงบามาโก้
เมืองหลวงของประเทศมาลีเลยครับ ติดตามต่อครับรถมา
นี่ครับคุณมิ้วคุณผู้ชมรถมาแล้วก็ต้องขึ้นรถ
เพราะว่านี้อยู่ที่ บูกินาฟาโซ ใช่ครับ นี่ครับที่เมืองโย โก ดิโอรองโกนะครัไปเที่ยวคนเดียว
เป็น backpacker แล้วก็จะชอบไปเมืองแปลกๆที่เที่ยวหายากๆหน่อย
เป็นที่ที่แบบคือไปแล้วมันให้ความตื่นเต้นกับชีวิต
เป็นรสนิยมการท่องเที่ยวของคุณหมอสองเขาจะไปที่
มาลี แล้วก็ จะไปอีก หลาย เมืองถ้ามีเวลาอำนวย แต่ปรากฏยาวๆนะฮะยาวๆอีก แล้วนะครับที่นี่เนี่ย
ว่าพอคลิปนี้ไลฟ์ไปเสร็จแล้วติดต่อคุณหมอสองไม่ได้
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยา เป็น สิบ ยี่สิบ วันครับ หายตัวปริศนาก่อนจะมี
ข่าวว่าคุณหมอสองซึ่งรวยเป็นร้อยล้านเนี่ยคือถูกเรียก
ค่าไถ่ถูกลักพาตัวหมอสองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเล่าให้ฟังสั้นๆดู
ประวัติเขาหน่อยหมอสองมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะเป็นหมอ
ศัลยกรรม แวดวงพริตตี้จะรู้จักและชื่นชมเขามาก เคยทำ
ศัลยกรรมให้กับหญิงแย้นนทพรเป็นพริตตี้เงินล้านเนี่ยนะ
ฮะคือสวยยกเครื่องเลยอะแล้วก็แต่งงานกันเมื่อปีห้าเก้าคบ
หากันได้ประมาณสักเก้าปีแต่งงานกันอยู่ได้สามเดือนก็แยกทาง
กันเพราะว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน ปี หกสาม หมอสองมีข่าวคบกับ
คุณหมิงอรินมาศอันนี้ก็เป็นนางสาวไทยคนหนึ่งนะฮะหลังจากนั้น
ก็อะจบความสัมพันธ์กันไปหมอสองก็ยังคงมีชื่อเสียงใน
วงการเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็เป็นคน
ที่เรียนเก่งอยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กฮะอยู่ที่จังหวัดแพร่แล้ว
ก็ได้ทุนไปเรียนต่อ หลังจากนั้นก็มาเปิดคลินิกของตัวเอง
นั่นคือข้อมูลของหมอสองว่าเขาคือใคร ทีนี้รสนิยมการ
ท่องเที่ยวอย่างที่บอกชอบเที่ยวที่แปลกๆไปเที่ยวรอบนี้ฮะ
ต้องการจะไปเที่ยว สาม สัปดาห์ เก้า ประเทศ แล้วติดต่อไม่ได้ เพื่อนคุณ
หมอสองก็เลยโพสต์ข้อความบอกเป็นห่วงนะพี่ผมยังไม่เคยไป
ลึกเท่าพี่เลย กลับมาแล้วเล่าให้ฟังบ้างนะทริปนี้ หลายคน
สงสัยอุ้ย แล้วทำไมหมอสองไม่มาตอบคอมเมนต์ไม่มาอะไรเลยอะ เงียบไปเลย
เพราะปกติจะตอบ และ ปกติ จะอัพคลิปตลอดเวลาในเพจของใช่ครับ เป็นคนเคลื่อนไหว
เขา หลังจาก ยี่สิบแปด กันยาไม่มีความเคลื่อนไหวเลยเห็นคลิปล่าสุด
ก็คือที่เราให้ดูไปเมื่อตอนแรกนะฮะที่ใส่เสื้อสี
เหลืองๆนั่นแหละ คลิปนี้อย่างที่บอกครับ สิบสอง กันยาถึง สาม ตุลา
นี่คือระยะเวลาการท่องเที่ยว สาม สัปดาห์ เก้า ประเทศ ทริปชื่อว่า
หมอสองท่องโลกเป็นทริปใหม่นี่นะฮะจะไปไหนบ้างล่ะอัฟกานิสถาน
ปากีสถาน ชาด ไนเจอร์ บูกินาฟาโซ แคเมรูน อิเควทอเรียลกินี และ
ซาตูเมและปรินซิปีโอ้โหหลายชื่อนี่คือไม่ค่อยคุ้นนะ และอีก
ชื่อหนึ่งที่หมอสองพูดคือมาลีที่เห็นหน้าจอเนี่ยครับคุณ
ผู้ชม มาลีเป็นหนึ่งในเป้าหมายการท่องเที่ยว ถามว่าทำไม
ต้องไปที่นี่ และที่นี่อยู่ตรงไหน สาธารณรัฐมาลีนี่คือ
ชื่อเต็มของประเทศเขาเป็นประเทศนะครับอยู่ทางตะวันตก
ของทวีปแอฟริกา ห่างจากไทย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ถ้า
พูดตรงๆภาษาบ้านๆก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีฐานะ
ยากจนแหละนี่นะ ฮะส่วนใหญ่ก็ทำเกษตรทำประมงอะนะครับแล้วก็บริเวณ ค่ะ
ตอนเหนือของประเทศเนี่ยจะมีการสู้รบกันอยู่บ่อยๆ มีกลุ่มติด
อาวุธอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันก็จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นเป็น
ระยะระยะนี่นะฮะ และเขาจะมีการรวมกลุ่มประเทศนะคล้ายๆกับ
สหภาพยุโรปที่มีการรวมกันหลายต่อหลายประเทศนั่นน่ะอันนี้ก็จะ
มีกลุ่มประเทศซาเฮลครับจะได้รับการช่วยเหลือจากหลายประเทศ
เรื่องของเงินอุดหนุนเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้น
ที่นี่นะฮะเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ดังนั้นเขามีเสน่ห์ตรง
นี้ครับคุณมิ้วคุณผู้ชม วัฒนธรรมสถาปัตยกรรมในมาลีเนี่ยมัน
จะมีภาพที่หลายคนอยากจะไปดูให้เห็นกับตา เช่นมัสยิดบา
มาโก้ที่คุณหมอพูดเมื่อกี้นี้ อันนี้เขาบอกว่าสวยงามมาก
ทิมบักตู พิพิธภัณฑ์แห่งชาติมาลี มัสยิดใหญ่แห่งเจเน่ที่คุณ
หมอก็พูดเหมือนกันเพราะอันนี้เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่
ที่ต้องไปดูก่อนตายนะฮะคุณผู้ชม ประเทศมาลีเนี่ยนะฮะกับไทย
เองก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มี
สถานทูตตั้งอยู่ในประเทศของไทยแล้วก็ของมาลีเองนะ ค่ะที่
เราต้องพูดถึงประเทศมาลีก็เพราะว่าคลิปที่คุณผู้ชมดูไป
ตั้งแต่ต้นข่าวประโยคสุดท้ายที่หมอสองพูดก็คือกำลังจะไป
มาลีจะไปที่ชายแดนแล้วข้ามไปมาลี แล้วดูสภาพบ้านเมืองของเขา
นะก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นคือมันมันมันก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่งแหละ ค่ะ
แล้วก็ตลอดทริปของเขาคุณคิงก็จะมีการโพสต์คลิปอัปเดต
ตลอดว่าไปไหนบ้าง แต่ละที่ที่เขาไปก็ก็แปลกแล้วหลายคนใช่ครับ
ก็แอบเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน ใช่ครับคือ
บางที่เนี่ยไปแล้วก็ถ่ายรูปกับรถถังบ้างล่ะ ใช่บอกถูก
เชิญเข้าพบกลุ่มตอลิบันชายแดนอัฟกานิสถานอย่างเงี้ย เนี่ยฮะไปเจอ
จระเข้ที่บูกินาฟาโซแบบเนี้ยคือผมว่ายิ่งกว่าที่คุณมิ้วไป
ถ่ายรูปกับช้างไปภารกิจจับงูอีกนะ ใช่ อันนี้คือแล้วหลายประเทศเชื่อ
ว่าคือคนได้ไปเที่ยวน้อยมากอะ ใช่ครับเนี่ยฮะพิกัดสุดท้ายเช็คอินที่
เมืองโบโบดิอูลัสโซนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศมาลีก็เลยต้อง
พาไปทำความรู้จักหน่อยว่าเอ๊ะทำไมประเทศนี้คนถึงสนใจอยาก
ทั่วโลกจะบินไปเนี่ยไม่ง่ายนะ สิบเก้าถึงสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะฮะในการเดินทาง
เครื่องบินต้องต่อแล้วต่ออีกเนี่ยนะฮะอ้าวอันนี้ก็คือข้อมูลของ
มาลี และอย่างที่บอกว่าทริปนี้ สาม สัปดาห์ เก้า ประเทศ สิบสอง กันยา
ถึงสามตุลาแล้วจู่ๆก็หายตัวไปติดต่อไม่ได้นะครับ คุณผู้ชม
มาดูแบบนี้ดีกว่าค่ะแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยข้อมูล
ไทม์ไลน์ของหมอสอง หลังจากเดินทางเข้าสู่ประเทศมาลี ยี่สิบแปด กันยาย
นถึงเมืองฟารามานาเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีข้าม
ชายแดนไปเมืองโซนาที่มาลีพบเห็นครั้งสุดท้ายที่เมือง
ปารนาที่ประเทศมาลีห่างจากชายแดนร้อยกิโลกำหนดถึง
บามาโกของมาลีตอนกลางคืนแต่ ไม่ไปปรากฏตัวที่โรงแรมที่
พักค่ะ ยี่สิบเก้า กันยายนไม่มีการติดต่ออะไรเลยจากหมอสอง ทัวร์ในพื้นที่เริ่มติดต่อสถานีตำรวจ เริ่ม
ประสานโรงพยาบาลเริ่มประสานจุดผ่านแดนเพื่อหาหมอสอง หัวหน้าทัวร์ติดต่อสารวัตรทหารเลยนะ คืออันดับแรกสงสัยว่าเอ๊ะมีอุบัติเหตุอะไรหรือ ครับ
เปล่าไม่มีไม่มีรายงานอุบัติเหตุไม่มีร่องรอยรถที่ใช้ใน
การเดินทางด้วยซ้ำคุณผู้ชมค่ะสามสิบกันยายนติดต่อสถานทูต
คำร้องถึงหน่วยข่าวกรองฝรั่งเศสหน่วยข่าวกรองทหารสหภาพ
ยุโรปทหารเริ่มค้นหาไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะคะ ทหารเริ่ม ครับ
หาตรวจสอบกับหน่วยตรวจคนเข้าเมืองมาลีสนามบินกรุงบามาโกไม่พบการเดินทางออกจาก
มาลี คือเข้าไปแต่ยังไม่ออก แต่หาไม่เจอว่าอยู่ไหน อืมอ้าว ติดต่อไม่ได้
ด้วย ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูภาพนี้เป็นภาพถ่ายหมอสอง นี่ค่ะ
ได้รับการช่วยเหลือปลอดภัยแล้วค่ะ
หมอสองใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาว

ข้อมูลคือยืนยันว่าถูกลักพาตัว
เพื่อเรียกค่าไถ่จริงนะคะครับ
แต่ได้รับการช่วยเหลือปลอดภัยแล้ว
กลุ่มผู้ก่อเหตุจับตัวหมอสองไป
เรียกค่าไถ่หนึ่งร้อยล้านฟรังเซฟา
คิดเป็นเงินไทยประมาณห้าล้านเจ็ดแสนบาท
หมายความว่าที่ติดต่อไม่ได้ถูกจับจริง

ครับผมซึ่งตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วงว่า

ก่อนที่ภาพเมื่อกี้จะออกมานะฮะ
ผมได้โทรศัพท์แล้วคุณหมอสองรับสายด้วยตัวเอง

เสียงแรกที่ผมได้ยินเป็นเสียงผู้ชายรับสาย
ผมก็บอกว่าพีรวัตรจากไทยรัฐทีวีนะครับ

เขาก็ นิ่งไปผมก็เลยถามว่าใช่หมอสองไหมครับ

พอดีว่าทราบข่าวคุณหมอสองก็เลยเป็นห่วงครับ

เจ้าตัวถึงยอมพูดว่าใช่ครับผมหมอสองเอง
หลังจากนั้นผมก็เลยถามว่าคุณหมอเป็นยังไงบ้าง

คุณหมอสะดวกให้ข้อมูลได้จำกัดมาก

ครับผมตอนนี้ผมปลอดภัยดีนะครับ
เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับ
รอสถานการณ์อีกนิดหนึ่งครับผม

คนที่เป็นห่วงโดยเฉพาะแฟนคลับในแวดวงความงามไหมครับ
ก็ ต้องบอกว่าต้องขออภัยอย่างมากนะครับ
ที่ว่าทำให้หลายหลายคนเป็นห่วงนะครับอ่า

เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวยังไงผมจะสักยังไงวันพรุ่งนี้
ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ
คุณหมอตอบได้เท่านี้จริง ๆ ครับ คุณมิ้วคุณผู้ชม

เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย

ขออนุญาตนำเสียงมาบอกให้กับแฟนๆที่เขาเป็นห่วง

ยืนยันฟังจากเสียงคุณหมอสองเมื่อกี้ครับ
คนก็เข้าไปดูในเพจหมอสองท่องโลกด้วยนะคะ

ขอบคุณทุกคนที่ห่วงและส่งกำลังใจเข้าไปนะคะ

ว่าตกลงหมอสองถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่
แล้วทางกระทรวงการต่างประเทศรู้เรื่องไหม
แล้วได้ประสานความช่วยเหลืออะไรยังไง

ยังไม่แน่ใจว่าได้รับการช่วยเหลือกลับไทยแล้วหรือยัง
ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่คนไหนแจ้งข้อมูลขอตรวจสอบให้แน่ชัด
แล้วจะชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมทางกระทรวงการต่างประเทศยังไม่ทราบรายละเอียด
แต่คุณคิงก็คุยกับหมอสองแล้วเนอะก็คือปลอดภัยเตรียมเดินทางกลับเมืองไทย
หญิงแย้ค่ะอดีตคู่ชีวิตของหมอสองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนแรกโพสต์ตามหาเนาะ
แล้วลบโพสต์ไป ก็งงเหมือนกันว่าลบทำไม
เราคุยด้วยหญิงแย้บอกว่าพอรู้ข่าวว่าหมอสองอดีตสามีหายตัวไป
ติดต่อไม่ได้หลายวันเลยโพสต์ประกาศตามหาขอความช่วยเหลือ
แต่มีคนบอกว่าลบโพสต์เถอะเพื่อความปลอดภัยของหมอสอง
ก็เลยลบโพสต์ไปเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
เลยอะคือตอนนั้นอะยังติดต่อไม่ได้
มันนานไปไหมอะแล้วแล้วแกจะได้กลับมาไหม
เพราะว่าหลายคนก็คือไม่ได้กลับ
ดีใจด้วยคุณหมอที่ได้กลับมา
แหละค่ะก็นั่นแหละก็ต่อไปก็ จะไปไหนเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเป็นห่วง
คนเป็นห่วงแกเยอะจริงๆ คนรักพี่หมอเยอะมากนะคะ
นี่นะฮะหญิงแย้อดีตภรรยาของคุณหมอสองนะฮะ
ที่ผมบอกว่าแค่คลินิกอย่างเดียวเนี่ยมูลค่าร้อยกว่าล้านคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ
วันนี้คลินิกก็เปิดให้บริการตามปกติเจ้าหน้าที่ในคลินิกบอกว่า
วันนี้มีลูกค้าโทรมาถามเยอะมากเลย ว่าคุณหมอสองเป็นยังไงปลอดภัยไหม
พอรู้ข่าวว่าหมอสองปลอดภัยก็โล่งใจครับถามว่าแล้วพนักงานในคลินิกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ทุกคนตกใจตอนที่รู้ว่าหมอสองหายตัวแล้วมีข่าวว่าถูกเรียกค่าไถ่หลายล้าน
แต่พอรู้ว่าหมอปลอดภัยก็โอเคโล่งอกโล่งใจนะฮะ
ทุกคนยืนยันการเที่ยวต่างประเทศเป็นเรื่องปกติของหมอสองครับ ใช่ backpacker ไปเรื่อยๆอะแล้วจะชอบ แล้วชอบเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวเป็น ปกติด้วย
ไปเที่ยวสถานที่แปลกๆที่บางทีชื่อประเทศเราไม่คุ้นเมืองเราไม่คุ้นนั่นแหละฮะอ้าวก็ล่าสุดปลอดภัยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะมีคืบหน้าอัปเดตชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งนะครับ